จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เหล่านักแสดง
แล้วก็ทีมผู้จัดจากละครสุดดังเรื่องบุภเพสันนิวาส

ตามพี่แจ๊กกะรีนไปดูกันเลยค่ะ
ฮัลโหลพี่แจ๊กกะรีนจ๋าคือวันนี้พี่แจ๊กกะ รีนนะคะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีอเจ้าทุกท่านนะคะ ที่สตูดิโอบันเทิงไทยรัฐตอนนี้ค่ะนี่
ค่ะด้านหลังนะคะก็เป็นทีมนักแสดงจากละครบุเภสันนิวาสค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะวันนี้ค่ะทีมนักแสดงทั้งหมดค่ะ
จะมารำแก้บนนะคะที่เขาเคยบนเอาไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
จะให้เรตติ้งถึงยี่สิบนะคะคือตอนนี้ในกรุงเทพถึงยี่สิบแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นการตั้งแถวนะคะเพื่อที่จะเตรียมรอรำแก้บนจากถนนด้านในนะคะ
บรรยากาศค่ะด้านนู้นก็จะมีจริงแล้วมีประชาชนมาตั้งแต่เช้านะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะด้านหลังนักแสดงพี่หมื่นก็มาพี่เบลก็มานะคะ
จันวาดก็มาค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะพี่ขุนเดชปั้นจันไม่ได้มานะคะ
ก็เป็นบรรยากาศรายงานสดสดเลยนะคะตอนนี้จริงจริงแล้วคือในช่วงเช้าเนี่ย

อ่าคือได้มีการ
แล้วก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะคะสดเลยค่ะ
จะได้เห็นทีมนักแสดงแบบแน่นมาก

รวมไปถึงพี่หน่องอรุโนชานะคะ

เสือ พี่เสือไหว้แล้วพี่ปีค่ะนี่พระปี

ตอนนี้นะคะ อ่านะคะ ใช่นะคะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงนะคะที่แบบว่ามีการรำแก้บน
นะคะแล้วก็สดตรงนี้ที่หน้าบอร์ดแคสต์นะคะ
ก็เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเขาจะไปเริ่มลำแล้วนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามภาพข่าวนะ
รวมไปถึงปรากฏการณ์ทั้งนี้ก็ติดตามดูได้นะคะ
กับไทยรัฐทีวีแล้วก็บันเทิงไทยรัฐนะคะ

พี่หลุย สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่จุดแรกนะครับ
พี่หลุยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ

นักแสดงนี่เขาจัดเต็มนะคะ

แต่งองค์ทรงเครื่องไปแบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าการที่เรตติ้งกระฉูดได้ขนาดนี้เนี่ย
มันก็มาจากประชาชนคนไทยทุกคนนี่แหละ
สร้างปรากฏการณ์หลายสิ่งหลายอย่างทั้งเรื่อง
ชุดไทยขนมไทยอาหารไทยสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย
ให้กลับมาคลึกคลื้นแล้วก็น่าสนใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุณบอกเลยว่ากระแสเนี่ยดีมากเลยทำให้เราเนี่ยนะหันมาใส่ชุดไทย
แต่ก่อนบางคนอาจจะอายถือไพ่ออกจากบ้าน

ที่สำคัญตอนนี้วงการแฟชั่นกำลังตื่นตัวเรื่องของชุดไทย
โอ้โหมีการตัดเย็บชุดทงชุดไทยวันนั้นไปช้อปปิ้งมาเยอะมาก
จงกระเบนแบบร่วมสมัยเนี่ยมีเยอะที่สุด
คุณค่ะไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะดิฉันเมื่อวานไปเดินสวนจตุจักรมา

กระเบื้องที่เป็นลายไทยคุณจามเบนจรงทุกอย่าง
คนไทยมาซื้อมาเหมาไปหมดเลย
ไม่ธรรมดา กระแสเนี้ย ไม่ธรรมดานะ